เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องทำงานกันอย่างหนักในการดับไฟในครั้งนี้นะครับ
ซึ่งการเตรียมพร้อมอยู่เสมอจะทำให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
โดยเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมานี้ครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ก็ได้มีการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุไฟไหม้
ร่วมกับหน่วยงานต่างทั้งภาครัฐและก็เอกชน
เพื่อเตรียมความพร้อมหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น
โดยเฉพาะเหตุเพลิงไหม้ในอาคารสูงนะครับ
ไปติดตามรูปแบบการฝึกซ้อมจากรายงานครับ
ตึกกระทรวงแรงงานแห่งนี้เป็นพื้นที่จำลองเหตุการณ์ไฟไหม้อาคาร
งที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ได้ร่วมกับหลายหน่วยงานฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแบบบูรณาการ

เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือหากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น
โดยได้จำลองเหตุการณ์ไฟฟ้ารัดวงจรอาคารสูง ห้าสิบ ชั้น
เพลิงลุกไหม้ภายในห้องเก็บเอกสารบริเวณชั้นที่ สาม และชั้น ยี่สิบห้า
ลามไปยังห้องเก็บวัตถุเคมีพันธุ์
สารเคมีเกิดรั่วไหล
ในขณะที่ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ
และระบบไฟฟ้าสำรองเกิดขัดข้อง
มีผู้ติดอยู่ในอาคารจำนวนกว่า หนึ่งพัน คน
เมื่อได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ได้สนที่กำลังพร้อมอุปกรณ์ดับเพลิง
และเครื่องมือช่วยเหลือผู้ประสบภัย
พร้อมตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์และโรงพยาบาลสนามฉุกเฉิน
ดับเพลิงต้องเร่งสกัดไม่ให้เพลิงลุกลามไปยังบริเวณชั้นอื่นของอาคาร
ชุดค้นหาช่วยชีวิตทั้งอาสาสมัครพลเรือน
ต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ที่ติดอยู่ภายในอาคารโดยเร็วที่สุด
ผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ภายในอาคารได้ตะโกนขอความช่วยเหลือ
และบางคนได้รับบาดเจ็บสาหัส
จนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
เมื่อชุดค้นหาถึงจะนำผู้ประสบภัย
ออกจากพื้นที่เสี่ยงด้วยการโรยตัว
หรือติดต่อให้เฮลิคอปเตอร์มารับบนดาดฟ้าของตึก
เพื่อนำไปยังพื้นที่ปลอดภัย
ส่วนผู้บาดเจ็บจะคัดแยกรักษาเบื้องต้นที่โรงพยาบาลสนาม
ในขณะที่ผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ภายในอาคาร
กรณีมีควันไฟปกคลุม
ต้องนำผ้าชุบน้ำปิดจมูกและปาก
หรือใช้ถุงพลาสติกขนาดใหญ่
อัดอากาศบริสุทธิ์แล้วนำมาครอบศีรษะ
พร้อมหมอบคลานไปตามเส้นทางอพยพ
ควรส่งสัญญาณให้ผู้อื่นรับทราบเช่น
เป่านกหวีดใช้ไฟฉาย
หรือโบกภาพเพื่อส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือ
แต่ห้ามอพยพหนีเข้าไปอยู่ในห้องน้ำหรือห้องใต้ดิน
เพราะจะทำให้การช่วยเหลือยากลำบาก
ฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในครั้งนี้

สภาวะฉุกเฉินให้เป็นระบบและมีประสิทธิภาพ
ทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมปภ.

กรุงเทพมหานคร ภาคีเครือข่าย

การซ้อมเนี่ยก็จะเป็นการซ้อมการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในตัวอาคาร
เหตุไฟไหม้หรือภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
เป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องเตรียมรับมือให้สามารถ
เข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน